เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ
พบกับน้องเฟื้องเช่นเคยนะคะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ
เจอกันกับเฟื่องนะคะอัปเดตข่าวบนโลกโซเชียลกันเช่นเคยเลยค่ะ
ข่าวแรกในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ชาวต่างชาติเขามาโพสต์
บอกว่าขึ้นไปที่วัดดอยสุเทพวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ย
มีนาฬิกาหายไปอะบอกว่าคนที่ขโมยไปเนี่ย
กลายเป็นเด็กมงค์ที่มายืนถ่ายรูปด้วยเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายเมธาพันธ์เฟื่องฟูกิจการผู้ใหญ่บ้าน
มงค์ดอยปุ๋ยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ได้พาเด็กหญิงที่อยู่ในภาพสองคนนะคะวัยเจ็ดขวบแล้วก็สิบขวบ
เข้ามาให้การกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ หลังจากที่เกิดเป็นประเด็นนะคะ
ไซต์ข่าวออนไลน์ของต่างประเทศได้ลงข่าวอ้างว่ามีเด็กมงค์สองคน
ที่ยืนถ่ายรูปเชิงบันไดนาควัดดอยสุเทพ เป็นโจรขโมยนาฬิกาข้อมือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ซึ่งก็สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะ โดยนายเมธาพันธ์เนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในภาพ
เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เด็กนักเรียนในหมู่บ้านจะแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าม้ง
ซึ่งหลังจากที่มีข่าวว่าเด็กขโมยนาฬิกาข้อมือก็ได้สอบถามผู้ปกครองเด็ก
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเด็กทั้งสองคนไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นมาก่อน

จึงพาเด็กมาพบกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่
แล้วก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับเด็กนะคะ
ขณะที่นายวัลลบนามวงพรมประชาสัมพันธ์
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะคะ
กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการสอบถาม
เจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามหน้าวัดในช่วงดังกล่าว
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาแจ้งความว่าทรัพย์สินถูกเด็กขโมยไป
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับเด็กที่ตกเป็นข่าวด้วย
และเพื่อความสบายใจกับทุกฝ่ายนะคะ
ตอนนี้ทางวัดก็ได้สั่งให้เด็กชาวเขางดมารอยืนถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ
ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องตามไปหาตัวสื่อต่างชาติด้วย
เพราะว่าโพสต์แบบนี้ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศไทยด้วยนะ
คือมันเรื่องใหญ่อะมันเป็นภาพลักษณ์เลยอะ

คือมันเกาะแขนอยู่ท่านแล้วตัวเขาเล็กไง
คือแค่มืออีกข้างนึงมันไปแบบแตะโดนนาฬิกา
คุณคิดดูเด็กตัวเล็กจะมันแกะนาฬิกาขโมยนาฬิกา
นี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่จะได้ เอา อันนี้ก็อยากได้อยู่

ไม่ซื้อเลย เอาจริงใช่ไหม จริงจังมาก

ต้องตามต่อนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ